วันนี้โรงพยาบาลระนองออกมาแถลงแล้วนะครับ
เชื่อว่าท่านก็คงจะได้เห็นคลิปเห็นข่าวกันบ้างพอสมควรแล้ว

ที่พี่สาวเขาเอาคลิปของน้องสาวตอนที่อยู่ที่โรงพยาบาล
มาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชน
เพื่ออยากจะให้โรงพยาบาลเนี่ยออกมาชี้แจงว่ามันเกิดอะไรขึ้น
น้องเนี่ยปวดท้องอย่างรุนแรง

ไปถึงโรงพยาบาลนั่งรออยู่บนเตียงรถเข็น

เท่าไหร่เนี่ยไม่มีหมอมาดูแลอันนี้พี่สาวเขาบอกนะ

พยาบาลเองก็มีอยู่คนหนึ่งที่พูดจาไม่ดีด้วย

สุดท้ายปล่อยให้น้องเธอปวดท้องจนเสียชีวิต

ไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะครับ
นี่เป็นคลิปที่ทางพี่สาวของคนไข้เนี่ย

คือปวดแบบปวดหนักมากอะ

จนสุดท้ายน้องเธอเสียชีวิต

ผู้ที่ถ่ายคลิปเอาไว้ก็คือคุณสุภาวดีนะฮะ
หรือว่าคุณปามอายุสามสิบเอ็ดปี
น้องสาวก็คือคุณทิพพวันหรือว่าป๊อปอายุยี่สิบเจ็ดปี
ตอนนั้นเป็นตอนที่กำลังทรมานอยู่ร้องโอดโอยบนเตียงคนไข้ที่โรงพยาบาลระนอง
เนื่องจากปวดท้องมากพี่สาวก็พยายามเดินไปตามหมอเดินไปหาพยาบาล
ไม่มีใครมาดูอาการเลย
แล้วก็มีคลิปตอนที่น้องสาวตอนนั้นไปอยู่ในห้องผู้ป่วยแล้ว

แต่พยาบาลก็ไม่สนใจแล้วเธออ้างว่าถูกพยาบาลเนี่ยพูดจาไม่ดีใส่อีก
น้องเจ็บมากแล้วค่ะ สงสารเขานะคะสงสารเขานะ เข้าใจค่ะแต่เคสนี้ก็รุนแรงอยู่นะคะ นี่ฮะเธอบอกก็มีพยาบาลอยู่แต่แต่ไม่มาสนใจเลย
นี่ค่ะคืออันนี้ในมุมของญาติผู้ป่วยที่ตอนนี้เสียชีวิตแล้วนะ
ค่ะ ท่านผู้ชมครับ

คุณป๊อปที่เสียชีวิตเนี่ยบอกว่า เมื่อตีสองครึ่ง สิบสองมิถุนายน
น้องสาวปวดท้องหนักมากตอนนั้นแบบปวดท้องแบบรุนแรงมากนะครับ
ครอบครัวก็เลยรีบพามาโรงพยาบาลนะครับ
ถึงโรงพยาบาลจังหวัดระนองเนี่ยถึงห้องฉุกเฉินตอนตีสี่ห้านาที
มาถึงหมอก็ฉีดยาบรรเทาอาการปวดให้

แต่พอตีห้ายี่สิบนาทีนะน้องยังไม่หายปวดแล้วก็ถูกพาส่งขึ้นไปอยู่ในวอร์ดผู้ป่วยใน
จนกระทั่งรุ่งเช้าเจ็ดนาฬิกา ตอนนั้นพี่สาวได้ไลฟ์นะครับ
เกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆในโรงพยาบาล นะบอกไม่มีหมอมาดูแลพยาบาลมาพูดจาไม่ดีใส่นะครับ
จนแปดนาฬิกาเนี่ยถึงมีหมอมาพูดคุยมาดูอาการ

โมงเช้านะคือตอนได้รับการฉีดยาเนี่ยคือตอนตีสี่
มาอีกทีแปดโมงเลย แล้วสิบนาฬิกาสี่สิบนาที
น้องเธอ ปวดท้องหนักมากจนเสียชีวิต คารถเข็นผู้ป่วย
โอ้โหอันนี้สะเทือนใจมากเลยนะ
คือแปลว่ากำลังจะเข็นย้ายไปที่ไหนสักที่แล้วเขาตายคารถเข็นอะ
เขากำลังจะขอย้ายโรงพยาบาลเพราะไม่มีใครดูแล
อันนี้ในมุมของพี่สาวของผู้ป่วยที่เสียชีวิตนะครับ
เธอบอกน้องสาวเธอมีโรคประจำตัวอยู่ด้วย
ซึ่งการแพ้ภูมิตัวเองเนี่ยเป็นโรคแพ้ภูมิตัวเองลงไตด้วย
แล้วมีอาการกล้ามเนื้อขาอ่อนแรงด้วย
หลังจากน้องเธอเสียชีวิต ใบมรณบัตรที่แพทย์ระบุสาเหตุการเสียชีวิต
แล้วส่งมาให้เนี่ย ระบุว่าเพราะเลือดออกในช่องเยื่อหุ้มหัวใจ

เธอก็เอ๊ะตกลงแล้วมันเกิดอะไรขึ้น แล้วอาการปวดท้องมันคืออะไรอะ
คือเธอติดใจหลายอย่างก็คือหนึ่งมาโรงพยาบาลแล้ว
ทำไมไม่มีหมอมาดูแลอาการแบบต่อเนื่องแล้วก็ช่วยจนแบบ
น้องเธอหายหรือว่าดีขึ้นเอาเป็นว่าอย่างน้อยให้น้องเธอไม่ตาย
แล้วสาเหตุมันคืออะไรนี่ ลองฟังตรงนี้หน่อย
รายงานตลอด และยาแก้ปวดที่แม่ฉีดบ่อยๆเพราะมันกดการ อ่า เข้าใจค่ะเข้าใจ
ไม่ใช่ไม่เข้าใจแต่นี่อธิบายพยาบาลมาอธิบายให้ฟัง
แต่ตอนที่น้องเจ็บมากไม่มีใครออกไปเลยสักคนนึง
นี่เขารายงานว่ากันอยู่เขาทำอย่างอื่นกันอยู่
เข้าใจไหมคนไข้ถังตึกพยาบาล อ่า ค่ะโรงพยาบาลพูดทุกทุกอย่าง
ใจเย็นๆค่ะพยาบาลคือรายงานมา
แต่คนน้องเจ็บจะตายแล้วใจเย็นไม่ลงดูอะ
รู้ว่าไม่ดีแต่นั่นแหละน้องเขาเจ็บเราเป็นไหม
เป็นผีเป็นพ่อเป็นแม่ อ่าเดี๋ยวพยาบาลก็รายงานหมอตลอด
ก็เลยบอกรายงานมาตลอดรอแป๊บนึงเหมือนกัน
รอแป๊บนึงติดเขาได้แล้วรอ
อะเดี๋ยวเมื่อมาถามเลยว่าคนไข้ตึกไหนบ้าง
คนไข้กี่คนที่หมอต้องไปดูมา ก็นั่นแหละก็ได้รู้ไงโรงพยาบาลน้องมีหมอน้อยไง
อ่าโรงพยาบาลว่ามีหม้อน้อย ใช่ค่ะ
เนี่ยรายงานตลอดเมื่อกำลังมานี่ก็โทรให้ตลอด
ค่ะเขาจะเห็นอยู่ว่าทำอยู่
เห็นอยู่ค่ะอย่าใส่อารมณ์นะคะพยาบาล
นี่ฮะที่พี่สาวเขาบอกเขาก็
นี่คือที่ไปถามพยาบาลใช่ไหมว่าทำไมถึงแบบไม่มีใครมาดูไม่มีอะไรเลย
พยาบาลก็บอกก็นี่ก็แจ้งไปแล้วก็รายงานไปข้างบน
อยู่เหมือนกัน มาตั้งแต่ตีสี่มีคนมาฉีดยาบรรเทาอาการปวดให้
แล้วก็นำตัวขึ้นมาอยู่ในในวอร์ดผู้ป่วยแต่หมอก็ยังไม่มาสักทีนึง
มีพยาบาลคนหนึ่งที่พูดจาไม่ดีใส่แล้วก็อีกหลายคนก็พยายามมาพูดมาเคลียร์เนี่ย
แต่เธอเธอบอกเธอไม่ได้สนใจตรงนั้นเธออยากให้มีหมอมาดูน้องเธอ
มีคลิปใช่ไหมที่น้องเขานั่งอยู่เมื่อกี้นี้ที่ดูไปหน่อยนึงที่ปวดท้องแบบ

เห็นไหม เข้าใจค่ะเข้าใจแต่ใจเราความเป็นพ่อเป็นแม่ของพี่เราอยากให้หมอมาดูแลน้องเราสักนิดนึง
ก็มีพยาบาลอีกคนนึงที่พยายามมาทำความเข้าใจ
มีคลิปที่จะเห็นมุมของผู้ป่วยไหม
คือตอนนั้นเธอบอกว่าพยาบาลก็พยายามห้ามไม่ให้เธอถ่ายคลิป
แล้วก็ให้ลบคลิปแต่เธอบอกไม่ได้เธอต้องถ่ายไว้เป็นหลักฐาน

ยาบาลสามารถพูดทุกหมดแต่เรา ไม่ไม่ถูกไม่ถูกค่ะไม่ถูกหวานถ้าหยาดไม่ไม่รู้ไม่มั่นใจอะกล้องวิดีโอมีทุกที ไม่พยาบาล พยาบาลน่ะก็เข้าใจยา แต่ไม่ถึงว่าที่เขาให้ ที่ยาดมันให้พยาบาลนะพยาบาลก็คือบอกแล้ว อันนี้อธิบายแล้วว่ามันน่ะให้ไม่ได้แต่ ไม่นี่พี่เข้าใจนั่นนี่คน แม่ น้องเจ็บ แต่เข้าใจอะ
นี่ฮะพี่สาวก็เลยเอาคลิปทั้งหมดมาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชน
เพราะน้องเธอเสียชีวิตแล้ว อยากจะขอคำตอบจากโรงพยาบาลถึงสาเหตุที่ น้องเธอขาดการดูแล
จนเสียชีวิตคาโรงพยาบาล เธอบอก ทำไมอะทำไมเจ้าหน้าที่ถึง ถึงพาไปอยู่ในในห้องผู้ป่วยทั้งทั้งที่อาการรุนแรงหนักมากอะ
ทำไมไม่แบบไม่เรียกหมอมาดูแล

ขมาน้อง

พยาบาลระนองโดยผู้

เสียชีวิตในกรณีที่เกิดขึ้นแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะ โดยได้ลำดับเหตุการณ์ แล้วก็สาเหตุต่าง
ทางโรงพยาบาลระนองเนี่ยบอกว่าสาเหตุการเสียชีวิตของผู้ป่วยคนนี้
ที่มารับการรักษาเนี่ยผู้ป่วยมีโรคประจำตัว

ความดันโลหิตสูง แล้วก็มีอาการปวดท้องมา
มาถึงโรงพยาบาล แพทย์ได้ฉีดยาระงับปวดให้ สามสี่ ชนิด

จากนั้นก็ทำการเอ็กซอเรย์พร้อมกับตรวจอันตราซาวน์เพื่อหาสาเหตุ
ก่อนจะย้ายผู้ป่วยไปอยู่ที่ตึกอายุรกรรมหญิง
พร้อมกับให้ยาแก้ปวดเพิ่ม
และวางแผนว่าจะต้องมีการเอ็กซอเรย์เพิ่ม
ทางโรงพยาบาลระนองบอกว่าในขณะนั้นผู้ป่วยที่ยังมีอาการปวดท้องหนักมาก
ญาติได้แจ้งความประสงค์ ว่าต้องการส่งตัว ไปรักษาตัว
ที่จังหวัดสุราธานี และขณะกำลังมีการเคลื่อนย้ายผู้ป่วย
เพราะญาติบอกว่าต้องการย้ายโรงพยาบาล
ผู้ป่วยเกิดอาการชักเกร็งหัวใจหยุดเต้นไป ก่อนจะเสียชีวิต
จากนั้นได้มีการชนะสูตรพบว่าสาเหตุการเสียชีวิต
เนื่องจากเส้นเลือดใหญ่ ที่ออกจากหัวใจ มีอาการปริ แล้วก็ฉีกขาด
เลือด ก็เลยไหลเข้าสู่เยื่อหุ้มหัวใจ
ทำให้หัวใจเนี่ยหยุดเต้นแล้วก็เป็นเหตุให้เสียชีวิต

ผอโรงพยาบาลได้แถลงข่าวนะครับ
ชันสูตรศพนะผลชันสูตรเนี่ยพบว่า อาการปวดท้องเนี่ยสาเหตุเกิดจาก
ลำไส้นะขาดเลือดนะก็จะปวดรุนแรงอย่างที่เห็นเลยนะให้ยาแก้ปวดก็ดี
ขึ้นนิดหน่อยแล้วก็ปวดอีกแต่สาเหตุเสียชีวิตจริงๆเนี่ยเกิดจากเส้นเลือด
ใหญ่ที่ออกจากหัวใจ นะมีการปริแล้วก็ฉีกขาด เลือดก็ได้ไหล
เข้าไปในเยื่อหุ้มหัวใจนะครับ แล้วทำให้หัวใจเนี่ยหยุดเต้นก็เป็นภาวะหัวใจวายทางโรงพยาบาลนี้ไม่ได้นิ่งนอนใจนะฮะตอนนี้เราตั้งคณะกรรมการ สอบสวนข้อเท็จจริงแล้ว แล้วก็ข้อเท็จจริงทั้งหมดเนี่ยก็จะสรุปเป็นรายงานแจ้งให้ทราบ ตามลำดับต่อไป
นี่เป็นสาเหตุหลักนะครับที่ทางโรงพยาบาลบอกนะฮะ
ที่ทำให้ผู้ป่วยคนนี้เสียชีวิต
ส่วนเรื่องที่ว่ามีหมอดูแลไหมหมอมาเร็วมาช้ายังไง
มาต่อเนื่องหรือเปล่ามีพยาบาลที่ไปพูดจาไม่ดี
กับคนไข้หรือว่าญาติคนไข้หรือไม่อย่างไรเนี่ย

แล้วเดี๋ยวจะรายงานผลอีกครั้งหนึ่งทางโรงพยาบาลระนองบอกนะครับ
เราก็ไปที่บ้านของ ผู้ที่เสียชีวิตนะฮะ
ซึ่งที่บ้านก็ จัดเตรียมสถานที่ในการตั้งบำเพ็ญกุศลศพที่นี่
ได้คุยกับพี่สาวของคุณป๊อปอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เธอก็ยังสะเทือนใจอยู่แล้วก็บอกว่าหนึ่งวันก่อนจะเสียชีวิต
น้องสาวเพิ่งซื้อของขวัญมาเซอร์ไพรส์วันคล้ายวันเกิดให้เธอ
ไม่คิดเลยว่าจะมีความสุขกันแค่ วันเดียว
ข้ามคืนต่อมามันกลายเป็นความทุกข์ใจของคนในครอบครัว
นี่เธอบอกยังโพสต์เฟซบุ๊คกันอยู่เลยนะฮะ
นี่เป็นรูปของพี่สาวกับน้องสาวนะ
หลังจากพิธีศพในวันนี้เนี่ย
ทราบว่าทางโรงพยาบาลระนองจะส่งคณะแพทย์และผู้บริหารมาแสดงความอาลัย
ได้รับแจ้งมานะฮะเธอก็เลยไปจุดทูปบอกน้อง
ว่าได้เดินหน้าขอความเป็นธรรมให้กับน้องแล้ว
พอจะรู้คำตอบบ้างแล้ว ว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำให้น้องเธอเสียชีวิต
ขอความเป็นธรรมให้น้องเต็มที่ต้องเขาที่จะทำได้แล้วนะ โดยแม่เดี๋ยวก็ไปสบายนะไม่ต้องมาคิดด้วยมาไม่ต้องมาเครียดไม่ต้องมาเป็นห่วงพ่อแม่พี่ดูแลพ่อแม่เอง นะเรื่องที่เลือก เราก็จะให้เขามาพูดกับเรามาคุยกับเรามาสารภาพกับเราว่าขอเหตุไหนเขาถึงทำมันนี้
ทางผู้อำนวยการโรงพยาบาลระนองนะครับยืนยันว่าจะตั้งกรรมการขึ้นมาสอบข้อเท็จจริงเรื่องราวทั้งหมด
ในทุกมุมที่เกิดขึ้นในกรณีของผู้ป่วยเคสนี้นะครับ
แล้วจะให้ทีมแพทย์ทีมพยาบาลที่อยู่ในคืนวันเกิดเหตุ
มาแสดงความอาลัยมาขอเข้ามาศพ ในวันพรุ่งนี้
ตามที่ครอบครัวของผู้ป่วยที่เสียชีวิตร้องขอ
ขณะเดียวกันนะครับทางพี่สาวของผู้เสียชีวิต
ที่ต้องการให้มาขอเข้ามาศพเนี่ยก็ได้ยืนยัน
ความปลอดภัยของทางทีมแพทย์หรือพยาบาลทุกคน
ว่าสามารถมาได้ไม่ต้องกังวล ไม่มีใครที่จะมาทำร้าย
หรือเอาเรื่องคณะแพทย์และพยาบาล
ถ้าจะเดินทางมาแสดงความอาลัยอย่างแน่นอน
ส่วนทางโรงพยาบาลระนองนะครับตอนนี้ ได้ส่งเจ้าหน้าที่มาเนี่ยนะฮะ
วันนี้เพื่อเป็นตัวแทนในการฟังสวดพระอภิษฐรรมศพ
แล้วก็ได้แจ้งกับทางญาติญาติว่าเดี๋ยวจะพิจารณาเงินเยียวยาช่วยเหลือให้ตามหลักเกณฑ์
ซึ่งมันจะมีหลักเกณฑ์อยู่นะฮะเบื้องต้นก็คือ สองแสนสี่หมื่น บาท
แต่ไม่เกินสี่แสนบาทเดี๋ยวจะไปพิจารณาตรงนั้นว่า
จะช่วยเหลือเท่าไหร่อย่างไรนะครับ เอาละที่เหลือก็ต้องรอฟังผลการตั้งกรรมการขึ้นมาตรวจสอบกันต่อไป